พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดระยองค่ะ มีวัยรุ่นนำระเบิดไปวางไว้บนศาลพระภูมิ
ชาวบ้านก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปเก็บกู้ระเบิดนะคะ
เบื้องต้นเดาว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเป็นการแก้บนหรือเปล่า

อาจจะบนว่าจะไปวางระเบิดเอาไว้ ฮะ

หรือไปวางเอาไว้เพื่อวางฝากเอาไว้ก่อนแล้วค่อยมาเก็บทีหลังหรือเปล่า

หรือระเบิดลูกเกลี้ยงวางอยู่บนสารพระภูมิค่ะ
เจ้าที่เขาก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังแบบเต็มที่นะคะ
ก่อนหน้านี้ร้อยตำรวจเอกไมตรีภากุลรองสารวัตรสอบสวนสภ.มาบตาพุธอำเภอเมืองระยองได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
ว่ามีวัยรุ่นสองคนขี่รถจักรยานยนต์เอาระเบิดห่อกระดาษหนังสือพิมพ์
แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกไปวางไว้ที่ศาลพระภูมิในซอยห่างจากถนนสายหนองกระบากสิบเมตรตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยอง
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบค่ะก็เจอถุงพลาสติกสีขุ่นนะคะ
มีกระดาษหนังสือพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษหุ้มอยู่แล้วก็ข้างในเนี่ยก็คือระเบิดนี่แหละ
ปรากฏว่าลูกระเบิดนี้เนี่ยยังใช้งานได้จริงๆนะคะใช้ผ้าเทปรัดสลักเอาไว้
คาดว่าวัยรุ่นอาจจะวางไว้เพื่อซ่อนเหมือนฝากเอาไว้ก่อนไปเที่ยวก่อนกลับมา
ค่อยนำมาเก็บกลับไป หรือแก้บนหรือเปล่าอาจจะบนเอาไว้แล้วประสบความสำเร็จในสิ่งที่ขอหรือเปล่า
ก็เลยเอาระเบิดมาวางแบบนี้ค่ะลักษณะเป็นแบบนี้เลย
ก็เดี๋ยวจะต้องมีการติดตามหาตัววัยรุ่นเจ้าของลูกระเบิดมาสอบสวนนะคะ แล้วก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ